สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะรายการถามตรงนะคะ
จันทร์ถึงพระหัสบดีทุ่มตรงนะคะส่วนวันศุกร์มาเร็วค่ะ
เพราะว่านายกมาด้วยวันศุกร์นะคะเราก็จะมาหกโมงครึ่งนะคะ
วันนี้ที่เราจะพูดคุยกันมาจากคลิปต้นรายการที่คุณผู้ชมเห็นไป
เพราะว่ามีการแชร์กันมากนะคะไม่ว่าจะมีการเซ็นเซอร์แล้วหรือยังก็ตาม
ซึ่งมันมีความเปราะบางในตัวเองอยู่เยอะนะคะ

คุณผู้ชมคุ้นแล้วค่ะชื่อโรคไบโพล่าไบโพล่าเนี่ยคุ้นมากค่ะ
แต่วิธีปฏิบัติเราเองสังคมทั้งสังคมอาจจะยังไม่คุ้นค่ะ
ว่าเราควรปฏิบัติต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

หรือเราไม่รู้จักเขาแต่เราต้องทำยังไง
เมื่อเรารู้ว่าคนคนหนึ่งเป็นนะคะ

ทางรายการได้พยายามติดต่อทั้งทางเจ้าที่ตำรวจผู้รับแจ้งเหตุนะคะ
แล้วก็ในส่วนของทางครอบครัวเองนะคะ
แต่ว่าในระหว่างที่มีการจัดการคดีก็ไม่สามารถติดต่อได้สะดวกนักนะคะ
ในขณะที่ข้อมูลบางส่วนที่ได้มาคือ
ทางครอบครัวเองก็บอบช้ำกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
หรือแม้กระทั่งตัวของผู้ที่อยู่ในคลิปเองเนี่ย
ก็ยังอยู่ในระหว่างการที่ต้องรักษาฟื้นฟูอยู่นะ

เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นบทเรียนของสังคมได้เลยค่ะ
ว่าเราเองเมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้ควรจะเข้าใจแบบไหน
แล้วกระทำอะไรเมื่อเราเจอแบบนี้นะคะ
สองท่านท่านแรกค่ะต้องเชิญมาให้ได้ค่ะ
อาจารย์เป็นกรรมการราชวิทยาลัยจิตแพทย์แห่งประเทศไทยนะคะ

ส่วนอีกหนึ่งท่านบอกว่าเป็นประธานชมรมเพื่อนไบโพล่า
ซึ่งถามว่าเป็นประธานชมรมเป็นกับเขาด้วยหรือเปล่า
เป็นค่ะแล้วก็บอกว่าตอนนี้หายแล้ว

เพราะว่าคนในชมรมที่พูดคุยกันมีหลายร้อยคนนะคะ
คุณเพียรชะนันลีอุดมวงศ์สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

จะเชิญมาตอนแรกจะเชิญคุณบอสมาคุยกัน

อาจารย์เบื้องต้นอาจารย์ออกมาเตือน
คุณหมอออกมาเตือนหลายคนบอกว่าคลิปแม้แต่กระทั่งคลิป
ต่อให้เป็นข่าวอาจารย์ก็ไม่เห็นด้วยที่จะเอาไปแชร์กัน
ครับฮะจริงๆแล้วตอนนี้ต้องยอมรับว่าว่า
ในเรื่องของไบโพล่าเราก็หาจังหวะอยู่นะครับ
แต่ว่าถ้าเราจะใช้วิธีการเอาเคสขึ้นมา
ซึ่งมันจะมีผลกระทบต่อเขาเนี่ยผมก็ต้องขอร้องแล้วครับ
เพราะโอเคนะฮะในเรื่องของส่วนตัวโซเชียลจะ
จะนำเสนอไปอย่างไรเนี่ยก็ต้องพยายามให้มันมีข้อจำกัดอยู่
แต่ในฐานะของสื่อกระแสหลักเนี่ยแล้วก็มีทั้งวิชาชีพมีอะไรทั้งหลาย
เรารู้ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นผมก็ขอร้องว่าอย่าเลย นะครับ ค่ะ
จริงแล้วคลิปที่ว่านี้ดิฉันขอไปทางคุณบอส

คือลักษณะของคลิปแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวนะเอาให้เข้าใจตรงกันก่อน

คุณบอสจะเป็นประธานชมรม เคยเป็น ตอนนี้บอกว่าหายแล้ว

คำถามมันไม่ควรจะลุกไล่ความรู้สึกหรือเปล่าคะ
ถ้าถามเพื่อเป็นความรู้ความเข้าใจให้กับสังคมก็ยินดีค่ะ
งั้นที่ฉันถามในมุมของอาจารย์ทวีสินอาจารย์ค่อนข้างจะห่วงการเผยแพร่คลิปนะคะ
แต่บางส่วนเขาก็จะบอกว่าแต่เวลาเราเผยแพร่คลิปเนี่ยเราเซ็นเซอร์แล้วนะ
แล้วเราก็มีคำอธิบายเพื่อเป็นประโยชน์ในการให้ความรู้
แต่จริงแล้วเนี่ยทั้งครอบครัวหรือแม้กระทั่งเจ้าตัวเองนะคะ
เมื่อกลับคืนมาปกติแล้วแล้วไปดูคลิปของตัวเองในข่าวเนี่ย

มีผลกระทบมากค่ะ เราต้องต้องยอมรับว่าเราเป็นคนเนาะ
ทีนี้ถ้าเราจะว่ากันด้วยเรื่องกฎหมายอย่างเดียว
ก็ต้องว่ากันไปว่าข้อกฎหมายควรได้ไม่ได้
แต่ทีนี้ในในความเป็นคนมันมีเรื่องของจริยธรรม
มันไม่ได้เรื่องของได้ไม่ได้มันเป็นเรื่องของควรไม่ควร
ค่ะ ทีถ้าเราเอาตัวเองไปนั่งอยู่ในชีวิตของผู้หญิงคนนั้น

เราก็คงไม่อยากให้ใครมาเผยแพร่แบบนี้
ค่ะ และยิ่งตัวเองยิ่งอ่านข่าวและยิ่งเสียใจบางสื่อก็ให้ข้อมูลว่าเอ๊ะ

จะต้องดำเนินคดีต่อไปถ้าดูว่าเป็นยังไง

ตัวเองมองว่าสังคมกำลังโฟกัสผิดจุด
สังคมควรจะไปให้ความสำคัญกับว่า
ควรจะต้องไปดำเนินคดีกับคนที่แชร์คลิปนี้
เพราะว่าเขาละเมิดสิทธิส่วนบุคคล อย่างมาก
แล้วก็ไม่ได้ให้ศักดิ์ศรีของความเป็นคนของคนนี้อยู่เหลืออยู่
ค่ะจริงแล้วตอนที่มีภาพข่าวของเราออกมาตั้งแต่เมื่อวาน
ที่ประเทศไทยเนี่ยที่ต่างประเทศมีข่าวลักษณะใกล้เคียงกันเลยนะคะคุณผู้ชม
อาจจะยังไม่ได้ระบุชัดเจนว่าเป็นโรคเดียวกัน
แต่ว่าคือเป็นกลุ่มของโรคเกี่ยวกับทางจิตเหมือนกัน

เกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาลักษณะคล้ายกันนะคะจนถ่ายมาเป็นภาพข่าว
แล้วก็มีลักษณะของภาพที่เห็นเรือนร่างของเธอด้วยนะคะ

ทีนี้ความเข้าใจก็คือว่าอาจารย์ทวีสินไม่
แล้วได้ยินบ่อยมากได้ยินในละครได้ยินในข่าวจริงได้ยินในสังคม
อาจารย์จนถึงตอนนี้เอาอย่างนี้นะคะ
ในคลิปเราจะเห็นว่ามีทั้งคนจ้องถ่ายคลิปเลยนะ
กับคนที่พยายามจะช่วยเธอคือปิดเรือนร่างของเธอ
ดีที่สุดนะคะเอาเผชิญเหตุก่อนเจออย่างเมื่อวาน
คนตรงนั้นทำยังไงได้บ้างคะที่จะช่วยเธอดีที่สุดนะคะครับ
ก็ก็เมื่อวานนี้ผมก็ได้ดูคลิปนี้นะครับผู้สื่อข่าวส่งมาให้ก็
ก็ต้องชื่นชมมีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งแต่งชุดสีเหลือง
เป็นผู้หญิงสูงอายุสักหน่อยทำไมถึงเรียกว่าสูงอายุ
มีอายุสักหน่อยหนึ่งนะครับแล้วพยายามหาผ้าผืนหนึ่ง
ในการที่จะมาให้เธอพยายามที่จะสวมใส่หรือปกป้องหรือปิด
ปกปิดร่างกายของเธอระหว่างที่มีคนอีกคนนึง
ซึ่งพยายามที่จะถ่ายคลิปหรืออีกหลายคนก็แล้วแต่นะครับ
ผมไม่แน่ใจว่าในช่วงเวลานั้นเพราะใช้เวลาค่อนข้างนานนะฮะ
ก็จะพยายามที่จะหามุมที่จะเห็นภาพชัดๆจากอยู่ในรถ
แล้วก็ค่อยขยับออกมานะครับแต่มีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งก็ไม่กลัว
ไม่เกรงกลัวอันตรายเลยนะครับบางทีนี่คนทางจิต
หลายคนก็จะมีป่วยทางจิตก็จะรู้สึกเกรงกลัวเขา
เพราะเขาทั้งคำพูดทั้งเกลียท่าทาง
แต่ผู้หญิงคนนี้พยายามที่จะเอาผ้าเข้าไปคลุมเธอไว้
ก็เห็นภาพเธอเธอสะบัดบ้างปัดบ้างนะครับ
แต่ผู้หญิงคนนี้ก็ยังพยายามที่จะเข้าไปอีก นะฮะ
ตลอดเวลาที่เราเห็นคลิปนี้ผมยังอยากจะบอกว่า
คุณขวัญน่าจะไปตามหาผู้หญิงคนนี้หน่อยหนึ่ง
ไปดูหน่อยหนึ่งว่าทำไมเขาถึงมีใจยังไง
อยากจะไปช่วยคนอย่างนี้ขึ้นมานะครับ
เพราะว่าหลายคนอย่าว่าแต่นั้นนะครับผู้ชายหรือทั้งหลายบางคน
เขาอยากดูหรืออยากจะช่วยผมก็ไม่รู้นะฮะ

ก็ไม่ได้มีการเข้าไปจับหรือทำอะไรให้แบบ รุนแรง
ก็เพียงแค่กางกั้นไม่ให้คนอื่นไปเจิดประเจอ
คือไม่ต้องใช้ความรู้เรื่องไบโพล่าเลย

ด้วยใจที่เป็นมนุษยธรรมที่อยากจะช่วยผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งตัวเองอาจจะ
มันอาจจะเกิดขึ้นจาก การกินยาบางอย่างมากเกินไปก็ได้ เ ป็นจากดื่มอะไรมากเกินไปก็ได้ ค่ะ

คือถ้าถ้าข่าวไม่ออกมาว่าสุภาพสตรีท่านนี้เนี่ยนะคะ
มีการรักษาเรื่องโรคไบโพล่ามาก่อน
คนที่เป็นมาหรือในชมรมเนี่ยเห็นภาพนี้
บอกได้เลยไหมคะว่าเป็น ไม่ได้ค่ะ

เราจะไม่ได้ดูที่บอกว่าใครเป็นอะไรด้วยสายตาที่เห็น
อย่างที่คุณหมอแจ้งไปแล้วว่า
บางครั้งมันอาจจะมีเรื่องของการดื่มการกินยาหรืออะไรมา

ถ้าสมมุติเอาใหม่นะคะถ้าไม่ทราบประวัติเห็นแบบนี้นะคะ

ในชมรมเพื่อนที่ช่วยเหลือกันอยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะ
มีใครที่เคยมีอาการมากขนาดนี้ไหมคะ
อาการของไบโพล่าต้องบอกว่ามันมีความความสุดโต่ง
ที่จะทำความเสียหายให้กับตัวเองได้อย่างน่าสะพรึงในหลายรูปแบบ
อันนี้อาจจะเป็นรูปแบบหนึ่งที่แสดงออกเมื่อเขา อาการหลุดสุดๆจนถึงขั้นเสียวิจารณญาณ
เสียการะเทศะในหลาย ๆ อย่างค่ะ
ฉะนั้นก็แต่ละคนก็จะหลากหลายรูปแบบ
แม้กระทั่งตัวเองในขณะที่ เอ่อ ควบคุมไม่ได้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง

ค่ะอาจารย์ถ้าเราดูลักษณะแบบนี้พอทราบประวัติแล้วว่าเป็นไบโพล่า
ลักษณะแบบนี้คือเธออาจจะไม่ได้ทานยาหรือมีอย่างอื่นเข้ามาปนคะอาจารย์

ก็เป็นการแสดงออกของอาการก็ได้ครับ คือเราต้องมาเข้าใจก่อนนะครับว่าไบโพล่า
ไบโพล่านี่คืออะไร นะครับตอนนี้ชัดเจนที่แพทย์ทุกคนเราจะต้องบอกว่า
ไบโพล่าคือโรคทางสมองนะครับถ้าพูดตรงๆก็คือมันเป็นเรื่องของสาร
เคมีในสมองบางอย่างที่ผิดปกติไป ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นโรคทางสมองเหมือนเหมือนลมชักนะฮะ
เอ็กซเรย์มาสมองอาจจะเป็นปกติ แต่อาการออกมาคือลงไปชักชักชักชักแล้วหมดสติไป
อาการแสดงออกอย่างนั้น แต่คนที่เป็นโรคไบโพล่าไม่ได้ลงไปชักครับ
อาการลักษณะที่มีลักษณะเด่นคือทางด้านอารมณ์ก่อน อารมณ์จะมีอยู่สองแบบ
หนึ่งก็คืออารมณ์คลื้นเครงมากผิดปกตินะครับก็คือเอ่อเหมือนเราเปิดดู
กับอารมณ์ที่สองคือหงุดหงิดง่าย
ซึ่งเราจะพบได้บ่อยมากกับคนที่เป็นไบโพล่า
นี่คือเรื่องอารมณ์เรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องที่สองคือเรื่องพฤติกรรม
พวกนี้เราก็จะสังเกตได้บ่อยว่ามีชุดพฤติกรรมคล้ายกัน
สอง นะครับแล้วก็ polar คือขั้ว
บังเอิญว่าอารมณ์เนี่ยมันมีสองคั่วของในตัวเขา
ซึ่งจริงแล้วในหลายคนบอกทุกคนมีอารมณ์อย่างนี้เยอะแยะมากมายไปหมด
แต่คนคนที่ป่วยอย่างเงี้ยจะมีอารมณ์สองอารมณ์นี้ที่เด่นมากๆ แล้วก็กินเวลานาน

เราจะเห็นคนคนหนึ่งคลื้นเคลงผิดปกติ
นานกันเป็นวันเป็นเดือนเป็นอะไรทั้งหลาย

ไม่กี่สตังค์จ่ายเกลี้ยงตั้งแต่วันแรกที่หมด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

พอมาอีกคนหนึ่งคือซึมเศร้า ไม่พูด หลับมากก็ได้หรือไม่หลับเลยก็มีนะครับแต่จะไม่สูงสิงกับใครแยกตัว ร้องไห้ เบื่อหน่ายท้อแท้เหมือนคนที่เป็นซึมเศร้ากลุ่มนั้นเลย นะครับ ค่ะ

แต่เวลาที่คนที่เป็นโรคไบโพล่าเป็นคั่วซึมเศร้าจะเหมือนโรคซึมเศร้าเลย

อาจารย์ถ้าที่ฉันสรุปผิดอาจารย์แย้งเลยนะคะ
ตกลงแล้วไบโพล่าเป็นโรคนะ

ตกลงเป็นโรคทางจิตหรือเป็นโรคทางสมอง
อันนี้คำถามนี้ดี
โรคทางจิตตอนนี้เกือบทุกโรคนะครับ ค่ะ
เราเชื่อว่าส่วนหนึ่งมาจากทางสมอง

โรคจิตเพศที่เราเคยได้ยินกันมาก่อน
ผู้ที่แต่งตัวสกปรกสกปรกอยู่ข้างทาง
หยิบของถังขยะมากินพูดพึ่มพำคนเดียว
นั่นใช้ยาที่เราพิสูจน์ว่าทำไมถึงเป็นโรคทางสมอง
เพราะเราให้ยาเข้าไปแล้วเขากลับมาเป็นคนปกติได้
เหมือนกันกับไบโพล่านี่แหละครับ
พอให้ยาเสร็จเขาก็กลับมาเหมือนคนปกติ

ไม่อยู่ในร่มของโรคทางจิตเหรอคะ?
สถาบันสุขภาพจิตแห่งชาติของเขา

แล้วเขาค้นคว้าเขาลงทุนมหาศาล
เพื่อที่จะไปหาให้ได้ว่ามันมี
ตัวสารตัวไหนที่มันเกิดขึ้นอยู่ในหัวสมอง
อืมค่ะ ประเทศเขาถึงได้ผลิตยามาให้พวกเราได้ใช้
เพราะฉะนั้นเรียกว่าคือป่วยแน่
คนที่มีโรคนี้คือป่วยนะคะ

ถ้าเปรียบเทียบอย่างที่อาจารย์ทวีสินอธิบายให้ฟัง
ฉันถามคุณบอสตรงนะคะเป็นประสบการณ์เนอะนะคะ
คุณบอสเนี่ย เป็นทั้งสองคั่วเลยหรือเปล่าคะ?

เป็นกินระยะยาวแค่ไหนคะ

ตั้งแต่ที่รู้ว่าฉันเป็นแล้วแล้วฉันรักษาจน

ก็ตัวเองได้รับการวินิจฉัยครั้งแรกในปี

เดินทางการรักษาในขณะช่วงที่ยังล้มลุกคลุกคลาน

แล้วก็เพิ่งที่จะมาอยู่ตรงนี้ได้
ก็ประมาณช่วง เก้า ปีหลัง เก้า ปีหลัง ค่ะ
เป็นทั้งสองคั่วเนี่ยคือสลับกันแบบไหนคะ

คือบางคนในระหว่างวัน

หรือบางคนกินระยะเป็นเดือนแล้วก็ค่อยวนไปอีกอันหนึ่ง

จริงๆน่าจะเป็นตั้งแต่สิบเจ็ดนะคะคุณหมอ

แล้วทีนี้มันก็เหมือนเป็นนิสัยตัวเองไง
นิสัยแบบใจกว้างชอบกินชอบเที่ยวดื่ม แอลกอฮอล์ อืม
ขับรถเร็วอารมณ์ร้อนก้าวร้าวอย่างนี้มันจะเหมือนเป็นนิสัยเรา
มันกลายเป็นนิสัยเหมือนโทษนะคะเหมือนแบบลูกคนมีเงิน

คือเรามีให้จับจ่ายด้วยเรื่องของเรื่องใช่ไหมคะ ค่ะจนจน
จนได้ถึง เราก็ไม่รู้ว่านั่นเป็นโรคหรอก
แต่เมื่อเราอยู่ในอาการดิ่งเศร้านั่นแหละ เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันไม่โอเคนะ
มันผิดปกติเราเรานอนเรานอนไม่หลับเราร้องไห้เราโทษตัวเอง
เราโทษตัวเองทุกอย่างอยากฆ่าตัวตายอย่างเงี้ย
มันก็เลยนำให้เราพาตัวเองเข้าไปสู่กระบวนการ รักษา
คือไปพบจิตแพทย์นั่นแหละครั้งแรกด้วยอาการซึมเศร้าก่อน
ตอนก่อนที่จะรู้คือหมายถึงก่อนที่จะไปหาคุณหมอที่รู้สึกว่าตัวเองเป็น
เนี่ยนะคะแล้วแบบเฮ้ยมันเหมือนกับก็แค่คนนิสัยแบบนั้นเนี่ยนะคะ
ตอนที่คลื้นเคลงสุดที่อาจารย์ทวีสินบอก
คือเราคลื้นเคลงไปได้ถึงขนาดไหนคะ?
ก็มันอะไรที่ทำได้แล้วมันมันสุดโต่งก็ก็เป็นอย่างนั้นนะ
ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมการใช้เงิน การกิน การเที่ยว

การขับรถนี่ต้องร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบนะ

แอร์แบ็คออกถ้าถ้า ไม่มีแอร์แบ็คนี่ก็ไม่มานั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ
โทษนะคะคือเสียสตุ้งสตางค์ไปจากความคื้นเครงหรือนิสัยการจับจ่าย

ตัวเองมีภาวะของการเสพติด
ตรงนั้นก็จะยิ่งไปกันใหญ่เลยนะ
เอาเอาจริงก็เรียกว่าถ้าฐานที่บ้านไม่มั่นคงพอ
ก็คงจะล้มละลายไปมากเลยค่ะ
แต่ตอนนั้นยังไม่รู้ใช่ไหมคะอันนี้คือสุดนั้นคือคลื้นเครงสุด
ตอนที่จ่ายเงินลงไปนะคะ

จำได้ไหมคะว่าครั้งที่เสียไปเยอะสุดเท่าไหร่คะ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพนันหรือแบบใช้จับจ่าย
การพนันก็มีความกล้าหาญในการแทงต่อละตาแปดแสนเนาะ
เป็นความมั่นใจสูง

คือมานั่งคิดนะคะคือมันสะกดลงมาแบบ
เฮ้ยไม่ใช่แล้วมันต้องเป็นอะไรสักอย่างแล้ว
ไปหาหมอเนี่ยคืออะไรเป็นสัญญาณที่สำคัญที่สุดตอนนั้นนะคะ
คือจริงๆตอนจะฆ่าตัวตายเนี่ยก็ก็อยู่ในกระบวนการการรักษาแล้วนะ
มันยังมันยังมีบางอย่างที่ยังไม่เคลียร์ในการกระบวนการ
ที่เราจะเรียนรู้ว่ามันคืออะไรอย่างนี้

ชีวิตมันก็แย่แล้วมันเหมือนหมดมันมืด
ที่ผมเสริมหน่อยหนึ่งตรงนี้อันนี้ก็คือโดยทั่วไปนะครับ
คุณขวัญเวลาคนที่เป็นไบโพล่า
โดยเฉพาะตอนที่เป็นแมนเนียเนี่ยไม่อยากมารักษาหรอกครับ
เพราะโลกนี้มันสวยฮะโลกนี้มันมีความสุขทำอะไรก็ดีไปหมด
แล้วก็คิดว่าตัวเองมีพลังอำนาจอะไรต่างที่เพียงพอ

เพราะฉะนั้นสิ่งต่างเหล่านี้มันเสริมอีโก้ตัวเอง
ในการที่จะอยู่ในสังคมอะไรก็ได้
ถ้าไม่ได้มีผลกระทบนั้นเข้ามากับ

ไม่ได้ถูกคนที่บ้านด่าว่าโอ้โหใช้เงินไปเปลืองอะไรทั้งหลาย
เพราะฉะนั้นคนที่เขาอยู่ในภาวะแมนเนียเนี่ย

คือถ้าคืน จะไม่รู้สึกเลยว่าแบบ ถ้าไม่ถูกบังคับมา ไม่รู้สึกว่าตัวเองจะต้องมา

โดยส่วนใหญ่พอเอามาเนี่ยเคืองเลยอะ
แล้วพอมาอยู่ปุ๊บแล้วได้ยากิน
หรือยาที่คงที่ของอารมณ์

มันจะถูกทำให้มันกดลงมา
เอ๊ะทำไมมันตื้อคนไข้จะบอกอย่างนี้
ทำไมมันคิดอะไรไม่เห็นแล่นเหมือนสมัยก่อนเลย

เพราะฉะนั้นพอได้ยามาแล้ว
เหมือนกับไปกดเขาเขาไม่ชอบ

สิ่งที่เขาบอกว่ามันกดออกมาจริงแล้วมันออกมาเป็นปกตินะ
เพราะเราไปตัดไอ้ขัว curve ที่มันพุ่งขึ้นมาสูงๆเนี่ยออกไปซะ
ให้เหลือชุดพฤติกรรมที่มันเหมาะสมที่จะอยู่กับสังคมได้
แต่เขาจะมีความรู้สึกไอ้ไฮไอ้ตอนนี้
ถ้าจะพูดคำว่าไฮมันเหมือนคล้ายกับตอน

แสดงว่าตอน ที่อย่างที่อาจารย์บอกว่าค่ะคือคุณบอสไปเมื่อตอน เราอยู่อีกขั้วหนึ่งละขั้วที่แบบดิ่งต่ำอะค่ะอืมอืม
ก็เลยไปหาหมอ มาหาหมอส่วนใหญ่จะมา
แต่สำหรับการขายของตัวเองเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ยาอย่างเดียว
ยาเป็นองค์ประกอบพื้นฐาน แต่สิ่งที่ตัวเองหายได้ก็เพราะคนที่ดูแลนะคะ
คนรอบข้างโอกาสให้ความเข้าใจแล้วก็ไม่ได้ฟอร์สมากไป
แล้วก็อย่างที่คุณหมอบอกความรู้ความเข้าใจในการให้ข้อมูลมันก็มีส่วน
ตอนที่ตัวเองกินยาก็รู้สึกว่ามันมีปัญหาเรื่องความจำเรื่องของ ความนิ่งความแข็งอะไรเงี้ยมันมีเป็นปีเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าเราก็ด้วยความเข้าใจว่านี่เรากำลังอยู่ในกระบวนการ แล้วก็คนรอบข้างก็พยุงประคับประคองกัน ก็รู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่ได้พักผ่อนไปหน่อยอย่างเงี้ย
พอถึงเวลามันกลับเข้ามาสู่สมดุลปุ๊บเราจะรู้ว่าตัวเราคือใคร สิ่งพฤติกรรมที่ผ่านมามันก็ค่อยๆเข้าสู่กระบวนการเยียวยาทางด้านจิตใจใช่ไหมคะบำบัด จิตก็ จะช่วยตาม มา อืม อืม ครับคุณ

ประมาณนั้นแหละฮะก็ขึ้นมาก็มีได้ถ้าเขาแสดงอาการเร็วก็จะมี
แต่เราก็จะไปดูว่ามันเกี่ยวข้องกับโรคทางกายบ้างไหม
ทำให้มีกระบวนการของฮอร์โมนที่มันผิดปกติ
แล่นปูดป๊าดถ้ามีทางด้านเรื่องทางกายไปอยู่ด้วย
เราก็ต้องไปแยกโรคแต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยได้มี

นี้เป็นโรคที่ถ่ายกันในครอบครัวทางพันธุกรรมไหมคะ
ก็จะพูดอย่างนี้ได้บ้างแต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
มันไม่เหมือนกับ โรคอะไรฮะเรื่องของเลือดใช่ไหมฮะที่ถ่ายทอด
พอพ่อแม่เป็นถ่ายทอดมาลูกเป็นเลยอันนี้ชัดเจน

แต่ไบโพล่าเนี่ยพ่อแม่เป็นลูกมีโอกาสเป็นก็อาจจะสักประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่ะ
เขาบอกว่าแฝดไข่ใบเดียวกันเนี่ย
ถ้าเป็นโรคทางกรรมพันธุ์แท้จริงเนี่ยคนหนึ่งเป็นอีกคนหนึ่งก็ต้องเป็นด้วย
แต่ในเชิงของไบโพล่าคนหนึ่งเป็นอีกคนหนึ่งไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าจะเป็น
อาจจะเป็นเพียงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์อะไรแล้วแต่ ค่ะ
ซึ่งมันไม่ได้สื่อว่าตรงนี้
มันมีส่วนของกรรมพันธุ์บ้างแต่มันตัวไหนยังไม่รู้
เดี๋ยวนะคือคือถ้าไม่ได้ฟันแบบนี้เนี่ยคะอาจารย์
อาจจะแปลว่าอาจจะเกิดจากปัจจัยแวดล้อม

ก็ได้เหรอคะอยู่ดีก็เกิดจากปัจจัยแวดล้อมเหรอ?
สาเหตุอันหนึ่งเขาเขาบอกว่าไอ้สารเคมีในสมองที่เมื่อกี้บอกว่า
เป็นสาเหตุของโรคนี้
คำถามก่อนอันนี้แล้วสารเคมีในสมองตรงนี้มันผิดปกติไปได้ยังไง

เขาถึงก็ได้ไปถามว่าอ๋อมันเป็นจากจีน
กรรมพันธุ์อะไรทั้งหลายพวกพันธุกรรมทั้งหลายพวกนี้
หรืออาจจะเกิดขึ้นจากสารเคมีบางตัวไปสูบไปเสพอะไรมาบางอย่าง

หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องกระทบกระเทือนทางสมอง
นู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็เปลี่ยนไปเลย
หรือไม่รู้ว่าสาเหตุจริงคืออะไร

แต่เราเห็นตรงกันว่าไอ้ต้นเหตุเนี่ยไม่รู้
แต่ตรงที่เห็นตรงนี้สารเคมีในสมองผิดปกติแน่
เพราะร้อยคนที่เป็นมาให้ยาแล้วปรับสารเคมีตรงนี้แล้วดีขึ้นเกือบร้อยทั้งร้อย
มีคนสงสัยค่ะคุณผู้ชมผ่านไลน์ไทยรัฐได้เลยนะคะ
ไลน์ของไทยรัฐเข้ามาได้เลยนะคะทีมงานส่งคำถามเข้ามาให้ดิฉันตลอดเลยนะคะ
คุณบอสแบบนี้ค่ะคือคน พอเห็นข่าวปุ๊บ
อ้าวครอบครัวก็รู้ว่าเป็น ก็รักษาทำไมขับรถ
แล้วคุณบอสเพิ่งเล่าที่เราฟังไปบอกว่าแอร์แบ็กเนี่ยนะคะสี่ครั้งคือขับรถประสบอุบัติเหตุเนี่ยสี่ครั้ง
ตอนขับรถเนี่ยรู้ตัวไหมคะ
ตอนนั้นยังไม่ได้รับการวินิจฉัยนะคะว่าเป็นไบโพล่ายังไม่ทราบว่าป่วย
แล้วจริงพอรู้ว่าป่วยเนี่ยขับรถไหม

แล้วคุณหมอแนะนำว่าให้ขับรถได้ไหมคะ?
จริงแล้วเราไม่ได้ขาดสตินะคะเพียงแต่เรา ควบคุมอารมณ์ไม่ได้อ๋ออ๋อ

จริง ๆ ว่าครอบครัวมีผลจริง ๆ ว่าต้องดูว่าคนของเราเนี่ยพร้อมอะไรมากน้อยแค่ไหนอะค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าคนเป็นไบโพล่าจะทำอะไรไม่ได้เลย เขายังอยู่ในสังคมได้ เขาเดินไปห้างได้ เขาพูดคุยได้
เขาทำกิจกรรมได้เรียนหนังสือได้เป็นหมอได้จบได้ทำ ทุกอย่างได้หมดนะคะค่ะอ๋อ
เพียงแต่ว่าถ้าเขาอยู่ในกระบวนการรักษาที่ไม่เหมาะสม มันก็อาจจะเกิดพฤติกรรมที่คาดไม่ถึงขึ้นได้เหมือนกัน อื
แต่ส่วนตัวเองเชื่อว่าเชื่อมั่นจริง ๆ ว่าคนที่อยู่ในกระบวนการรักษาที่ดีนะคะ มีประสิทธิภาพเขาจะไม่ทำปัญหา ที่เกิดขึ้นอย่างนี้ค่ะ อืม
คุณบอสค่ะเคยมีการแชร์ประสบการณ์กันในชมรมเพื่อนไบโพล่าไหมคะว่า คือรู้แล้วล่ะว่าตัวเองเป็นนะคะ แล้วยังขับรถอยู่ แล้วมีอาการขึ้นมาระหว่างขับรถมีการแชร์ประสบการณ์กันไหมคะมีใครเป็น
เรื่องนี้ไม่เคยคุยกันนะคะเรื่องขับรถ
แล้วที่คุณบอสบอกว่าคือรู้ตัวทุกอย่างนะมีสตินะพูดคุยรู้เรื่องใช่ไหมคะทีนี้เวลามันจะเกิดอาการหรือไม่เกิดอาการเนี่ยมันฉับพลันไหมคะเช่นอย่างที่ฉันแบบถามจังเลยเนี่ยจอมขวัญถามจังบี้เข้าไปบี้เข้าไปชวนคุยคือเนี่ยลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นปัจจัยแวดล้อมที่ไปกระตุ้นไหมคุณบอสคะ
เท่านั้นเอง แต่ในชีวิตความความจริงของชีวิตคนเนี่ยมันมีสถานการณ์หลากหลายมากที่ไบโพล่าอาจจะอาจจะทำอะไรแล้วไม่ควรจะทำอย่างเงี้ยเช่น ตะโกนด่าไปหาเรื่องไปอะไรเงี้ยมันมันมันมันถูกกระตุ้นได้ง่าย แล้วก็การยับยั้งทางอารมณ์ เช่นเช่น ผมอยาก
จะช่วยอธิบายอย่างนี้ดีไหมฮะมันก็เหมือนกับคนที่เป็นเบาหวาน ถ้าตอนที่น้ำน้ำตาลเขา
ถึงตอนนั้นเขาก็ไม่ควรไปขับรถ

เข้าหน้าท้องเข้าหน้าขาอะไรก็แล้วแต่

พอดีขึ้นมาแล้วถามว่าเขาจะไปขับรถได้ไหม

อาการอารมณ์คงที่อยู่นานพอสมควร

มีการประกอบอาชีพได้ดีกลับไปทำงานได้
ก็ยังทำงานได้ตรงนั้น อืมผม รักษาหายขาดไหมคุณหมอคะ
มีคนไข้หลายคนหายขาด หายขาดแบบแม้ว่าจะโดนกระตุ้นก็ไม่กลับมา

ไม่มีเบาหวานขึ้นตามไม่มีเรื่องของต้องตัด
เท้าต้องอะไรนั่นเขาก็อยู่ได้

เพราะฉะนั้นอย่างวันนี้คุณบอสมานั่งกับดิฉันเนี่ย
แล้วบอกว่าหายแล้วเนี่ยคือแปลว่า

หลังจากที่รักษาหายแล้วใช้ชีวิตแบบไหน
ก็ใช้ชีวิตเป็นตัวเองเป็นปกตินะคะ ค่ะ
โกรธด้วย โมโหด้วย อารมณ์ร้อนด้วย เพราะตัวเองเป็นคนพื้นอารมณ์ร้อนอยู่แล้ว

แต่แยกออกระหว่างอารมณ์ร้อนกับอาการไบโพล่า
เราต้องรู้คนรอบข้างเหมือนกันนะคะ
ถ้าจะบอกว่าใครสักคนหนึ่งเป็นไบโพล่าคุณ

คุณดูที่ว่าเดิมพื้นนิสัยเขาเป็นอย่างไร
ตัวเองก็เป็นคนใจร้อนนะ
แต่ถ้าเป็นไบโพล่ามันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ค่ะ
ฉะนั้นที่ที่บอกว่าตัวเองหายคือ

โดยที่แบบเป็นคนใจร้อนก็ได้ถูกไหมคะ
ใช่คุณยั่วโมโห

ก็ไปไปก็จะเป็นตัวเองที่แสดง ความรู้สึกของตัวเองออกไปอ๋อ
ทีนี้ค่ะคุณบอสในแง่ของประสบการณ์

คุณใช้ชีวิตแบบไหนเราอยู่ช่วงท้ายแล้วนะคะ
คุณบอสอะไรบ้างที่เป็นตัวกระตุ้น
แม้ว่าจะรักษาหายขาดแล้วแต่ว่ามันผสมกันเข้ามา

เอาตามประสบการณ์คุณบอสแล้วก็เพื่อนนะคะ
หลักการของที่บอสมักจะอยากแบ่งปันเสมอว่า
ถ้าเราเป็นไบโพล่าหรือเรามีไบโพล่า
จุดยืนของเราไม่ใช่ว่าผลักเขาออกไปจากชีวิต

แล้วรู้ว่าอะไรเป็นจุดอ่อนไหว

เพราะเดี๋ยวมันจะขึ้นเราก็พยายามดูแลชีวิตเรา
ไปทำงานเซเว่นเป็นกะอย่างนี้
ถ้าเราไม่สามารถดื่มแอลกอฮอล์ได้ก็อย่าไปดิ้นรนดื่มมัน
เพราะมัน จะกระตุ้นแต่ละคนจะมีสัญญาณ ค่ะ

นั้นตัวเราต้องดูแลตัวเองอย่างดีค่ะ
ฉะนั้นการหายของบอสหมายความว่า
คุณสามารถคืนสู่สุขภาวะได้
หมายความว่าคุณดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่าง
ในสภาวะที่มีความสุขได้
ทำงานปกติได้ แต่ คุณก็ยังมีอารมณ์ได้นะ ค่ะ

ไม่ใช่จะไม่รู้สึกอะไรเลยนะ ใช่ใช่

ใช่คืออย่าไปนิยาม อนุญาตอนุญาตเขาโมโหบ้าง

คนที่อยู่ใกล้ตัว

เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่พร้อมที่จะมารักษา

ก่อนที่เขาจะไปไม่รู้ตัวแล้วไปทำอะไร

นี่คือสิ่งที่พรบสุขภาพจิตโดยกรมสุขภาพจิต

แต่เรายังไม่ได้มีการหยิบมาใช้
วันนี้กำลังอยากจะพูดเรื่องนี้สำคัญมาก

เดียว สองสาม อาทิตย์ก็ดีขึ้นกลับมาได้เหมือนเดิม แต่วิธีการพาไป อืม

ถ้าไม่ร่วมมือก็โทรแจ้งได้เลย
กระบวนการต่างเหล่านี้ หนึ่งหกหกเก้า นะครับ

คือน่าจะให้รายละเอียดได้ด้วยเวลาอันจำกัดนะคะ
คือผู้ที่มีลักษณะแบบนี้
เป็นผู้ป่วยนะคะและต้องปฏิบัติอย่าง
ถูกต้องนะคะหมดเวลาของรายการนี้เชื่อว่าในไลน์เพียบเลยค่ะคำถาม
หมดเวลาจริงๆขอบขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะขอบคุณค่ะ

สวัสดีค่ะ